เรื่องของการดูเกมแล้วไม่สามารถติดตามการถ่ายละสดได้ในบางคู่
ล่าสุดเนี่ยเราเตรียมการแก้ปัญหาไว้แล้วนะครับ

และสุดท้ายเนี่ยคุณนัทธนลดันัยพิริยะนะครับ
ภูมิในการฝ่ายดำเนินรายการกีฬาแล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายออกอากาศของไทยรัฐทีวีครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเก้าเมษายน
ก็บอกไปนะครับว่าในฐานะที่เป็นฝ่ายรับผิดชอบการถ่ายละสดก็ต้องขออภัยแฟนฟุตซอลทุกท่านเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นด้วย
แล้วก็ช่วงพักการแข่งขันให้กับฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียระหว่างวันที่ สองถึงสิบ พฤษภาคมนี้
จะประชุมหารือแล้วก็ประสานงานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
และสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่เป็นฝ่ายจัดการแข่งขัน
เพื่อหาสาเหตุของปัญหาและวิธีการแก้ไขให้เร็วที่สุด
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับแฟนฟุตซอลที่ให้ความสนใจกีฬาชนิดนี้เพิ่มมากขึ้น
ซึ่งจะชี้แจงรายละเอียดให้กับแฟนทราบต่อไป
ปัญหาคือมันเป็นเกมคู่ใหญ่ด้วยนะครับที่มีปัญหายังไงก็ใจเย็นกันหน่อย
เราพยายามจะแก้ปัญหาเพื่อให้ติดตามความเข้มข้นตลอดทั้งระดูการครับ
แล้วก็จังหวะต่อเนื่องของเกมที่มีการประทะกันนะครับ
จรงค์ตามเกมครับแล้วก็ไม่โกรธที่ถูกชักศอกใส่เพราะว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็เป็นห่วงเบญจรงค์ด้วยที่อาจจะถูกเศษกระจกบาดแล้วบาดเจ็บ
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าจะเล่นให้ดีที่สุดต่อไปนะครับเพื่ออนาคตของตัวเอง